ซึ่งตอนนี้เชื่อว่าหลายคนอยู่ในภาวะที่กำลังเครียด

เรื่องของความเป็นกังวลนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังจะพอ

จะลดกำลังแล้ว กลายเป็น depression แล้วก็ผ่านประเทศไทยลงไปที่อันดามันเป็นที่เรียบร้อย อะนี่ก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ ถือว่าเป็นข่าวน่ายินดีนะ ค่ะถูกต้อง
ถึงแม้ว่าจะพายุลูกนี้จะพัดผ่านแล้วก็อ่อนกำลังลง
กลายเป็นดีเปรชั่นไปแล้วนะครับก็ยังไงซะขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่
ชายฝั่งภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออก
ให้ระวังอันตรายจากลมแรงแล้วก็คลื่นอารมณ์ที่จะพัดเข้าหาฝั่ง
ชาวเรือเนี่ยแน่นอนครับช่วงนี้ยังไงก็งดการออกเรือก่อนนะครับ
แล้วก็ขอให้ประชาชนนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารพยากรอากาศ
รวมถึงประกาศเตือนภัยอย่างใกล้ชิดแน่นอนเอาง่าย
แต่ละจังหวัดในภาคใต้มาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับ
ซึ่งหลายหลายพื้นที่ตอนนี้นะคะก็มีฝนตกนะคะ
ยังคงมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็คาดว่า
จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเกิดน้ำท่วมขัง
หรือว่าดินโครนถล่มลงมาด้วยดินสไลด์ต่างนะคะ
ยังไงแล้วนะคะก็อยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทก่อนก็แล้วกันนะ
แต่ว่าเราทุกคนพี่น้องชาวไทยทุกคนก็เป็นห่วงพี่น้องภาคใต้
อย่างนี้ฉันเนี่ยมีบ้านอยู่ที่ระโนธเหมือนกันที่สงขลา
คุณพ่อเป็นคนสงขลาใช่ไหมคะเขาก็มีการพูดคุยกันตลอดเวลา
ว่าตอนนี้สภาพอากาศคือค่อนข้างดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังมีฝนตกอยู่บ้างนะคะ
ในบางพื้นที่นั่นเอง ในบางจุดนะครับก็ต้องฝากเตือนประชาชนนะครับว่า
ที่ต้องอบพยพจากบ้านเนี่ยไปอยู่ในจุดที่เขาเป็นจุดพักพิงชั่วคราวเนี่ยนะฮะ
ก็ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เขายังไม่อนุญาตให้กลับบ้านก็ควรจะเชื่อฟังกันไว้ก่อน

ใช่แต่ว่าเป็นห่วงตัวเองก่อนนะทรัพย์สินไม่เป็นไรนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูกันอีกทีแต่เขาบอกว่าบางจุดเนี่ยก็
จะให้ผู้ชายที่มีความแข็งแรงหน่อยกลับไปดูพื้นที่ที่บ้านก่อน
เพราะว่าบางจุดเขาบอกว่าจุดพักพิงมันอาจจะไม่เพียงพอด้วยนะคะ